ส่วนเรื่องของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์เนี่ยนะ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นทุกขลาบของพี่นางหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวร้าวความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่นะคะ
แต่ว่าก็ใช่ว่าจะมีเรื่องที่ทำให้ช้ำใจอย่างเดียว
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะคอนเสิร์ตนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่นางบอกว่าสวยเลือกได้
แถมยังมีโชคอีกต่างหากนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาซื้อเลขอายุตัวเอง
ปรากฏว่าโอ้โหเฮงสุดได้เงินคืนมาครึ่งล้าน
เอาอย่างนี้ไม่พูดเยอะดิฉันไปฟังเสียงพี่นางบางส่วนบนเวทีกันเลยจ้า
พี่นางฝากไว้เลยนะ และอย่าลืมเอาความทุกข์ไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ

กลับกันเป็นโชคลาภได้นะ นะคะ

ขนาดหัวยังออกอายุพี่นางเลยเห็นไหมคะ

ได้กลับมาห้าแสนบาทนะคะ

ถ้าซื้อจริง ๆ จะขนาดไหนอาจารย์หนึ่ง

สวยรวยโสดค่ะ
ยกให้พี่นางเนี่ยเป็นไอดอลในดวงใจไปเลย
ขอยืมโซโลแกนเดียวกับพี่นางนะคะ
ขอสวยรวยโสดต่อไปค่ะ

มักจะมาพร้อมกับความโสดนะคุณ
แปลกใจเหมือนกันนะทำไมสวยแล้วยังโสดได้